เดี๋ยวให้เขาด้วยก็ได้นะคะ ขวัญขวัญกินข้าวยัง
ทำไมจะเลี้ยงเหรอ อ้วนขนาดนี้จะให้ฉันเลี้ยงข้าวอีก

แต่เด็กที่ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าชื่อน้องโมหรือเปล่าแล้วไป

เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับรุ่นจิ๋วได้อย่างสนั่น

ถือโอกาสดีในช่วงเทศกาลวันเด็กแห่งชาติปีนี้
มาชวนน้องหนูโรงเรียนวัดคลองบางปิ้ง

พร้อมทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน

เจ้าตัวไปเคาน์ดาวน์ข้ามปีที่ฉะเชิงเซา

และกลับมาพักผ่อนที่บ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่
ยังได้นัดเจอนักแสดงสาวรุ่นน้องโมมนชนก

กับฝ่ายหญิงเท่านั้น และไม่ได้ไปกันสองต่อสองเพราะใน
หวานอะไรมากมาย ส่วนของขวัญเนื่องในโอกาสปีใหม่นั้น นักร้องหนุ่ม
แจงว่าไม่มีอะไรมอบให้กันค่ะ ปีใหม่ไปเชียงเอาแต่เขาดาวผมไปเขาดาวฉะเชิงเทราแล้วกลับไปเชียงใหม่ไปนอนเล่นสองสาม อยู่ครอบครัวสบายๆสนุกสนานได้เจอกันบ้างนิดๆหน่อยๆครับส่วนใหญ่เขาอยู่กับเพื่อนแต่ว่าเวลาว่างเอ้ยว่างเปล่าก็มากินข้าวกันหน่อยอะไรเงี้ยเที่ยวเหรอเขาคงเที่ยวกับเพื่อนอะ

เมื่อกี้คิดว่าไปเลี้ยงข้าวแบบสาว
ที่แท้ก็วันเด็กเลี้ยงเด็กน่ารัก
ลุงนี้ท่องคำขวัญวันเด็กปีนี้ไปบ้างดีกว่า